ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักคนรักหรือเพื่อนต่างเพศ
จะเข้ามาวุ่นวายกับท่านหรือการงานมากขึ้น
ระวังเรื่องชู้สาวจะทำให้เสียงาน
ระวังขัดแย้งกับญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงาน
มีผลกระทบความสัมพันธ์ระยะยาว
สุขภาพให้ระวังอุบัติเหตุขับขี่หรือโดยสารภาษณะ
มีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุบาดเจ็บช่วงอก
ท้อง หากมีโรคประจำตัวระวังโรคกำเริบรุนแรงขึ้นอีก
อย่าลืมพกยาจำเป็นไว้เผื่ออาการแทรกซ้อนด้วย
การเงิน การเงินจะมีผลประโยชน์ดีขึ้นเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย
ผู้มีตำแหน่งหน้าที่หรือฐานะการเงินดีกว่า
จะช่วยเหลือสนับสนุนให้มีช่องทางทำมาหากิน
เสริมฐานะให้มั่นคงขึ้น
การงานงานค่อยเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ได้รับมอบหมายงานสำคัญจากผู้ใหญ่ทำให้เครียดจากงาน
มีโอกาสปรับปรุงงานหรือขยายกิจการใหม่
ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง